เรื่องนี้บ้างค่ะคุณผู้ชมเป็นเรื่องทุกข์ใจของเด็กปั๊มเลย
มีกระบะขาวคันนึงขับเข้ามาแล้วก็บอกว่าน้อง
เติมเต็มถังเลยเต็มถังเนี่ยมันพันห้าร้อยกว่าบาท
แต่ทีนี้พอเติมน้ำมันเสร็จแทนที่เขาจะควักกระเป๋าสตางค์จ่ายค่าน้ำมัน
ไม่ค่ะคุณ ผู้ชมดูนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ
นี่ตอนอยู่ในปั๊มนะคะพอหลังจากเติมเสร็จแล้วปั๊บเนี่ย
เด็กปั๊มก็กำลังรอเขายื่นให้บางอย่างยื่นบัตรอะไรก็ไม่รู้
แต่ท้ายที่สุดมันไม่ใช่บัตรเครดิตมันไม่ใช่บัตรเดบิต
หลังจากนั้นกระบะขาวคันนี้ไปเลยค่ะทิ้งควันดำเอาไว้
แล้วควันดำมันก็จางหายไปแต่เงินค่าเติมน้ำมันสิ
หายไปไหนไม่รู้นี่ตอนที่เด็กปั๊มวิ่งตามนะ
ไปแล้วอะค่ะกล้องวงจรปิดจับภาพได้ค่ะ
เงินค่าน้ำมันเนี่ยนะเต็มถังคือ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ บาท
แต่จังหวะที่คนขับรถเขายื่นบัตรให้
คือจะบอกว่าคนขับรถเขาเข้าใจว่านั่นมันคือบัตรแทนเงินสดหรือเปล่า
หรือยังไงก็ไม่รู้เด็กปั๊มก็รับบัตรมา
ก้มดูบัตรเอ๊ะนี่มันบัตรเครดิตก็ไม่ใช่
พอหันไปอีกทีจะวิ่งตามไปแล้วค่ะกระบะคันนี้
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นสี่ทุ่มครึ่งของวันที่สิบสี่กันยายนที่ผ่านมานะคะ
เป็นปั๊มแถวคลองห้าลำลูกกา
ทีนี้เด็กปั๊มเขาไปแจ้งความดำเนินคดีกับรถกระบะคันนี้แล้วนะ
คนที่โพสต์คลิปเขาก็เลยบอกว่าขอบคุณนะขอบคุณกระบะคันนี้
ที่มาใช้บริการแต่มันจะดีกว่านี้กรุณากลับมาจ่ายตังค์ก่อน
ไม่งั้นเงินเดือนพนักงานเดือนนี้มันไม่เหลือแน่นอนพนักงานอะ
ก็ต้องโดนหักค่าน้ำมัน หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ บาท
เพราะพนักงานต้องจ่ายค่าน้ำมันแทนโอ้โหสงสารเด็กปั๊ม
เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยเหมือนกันนะคุณผู้ชมเสนอแนวทางมาได้
เราควรจะทำยังไงดีไม่ให้มีเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นนะคะ ครับ